มาดูอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ปากช่องเมืองโคราชค่ะ
เป็นรถเก๋งเสียหลักพุ่งตกลงข้างทาง
เกิดไฟลุกท่วมเลยและในช่วงที่ไฟลุกท่วม

คือเป็นคนขับรถบรรทุกที่ขับผ่านเส้นทางนั้นพอดีค่ะ
เขาเห็นอุบัติเหตุไม่ได้นิ่งนอนใจ
เขาลงมาใช้น้ำที่มีอยู่ในรถซึ่งเขาเตรียมมาเนี่ยราดตัวเอง
แล้วก็ พุ่งเข้าไปกลางกองไฟไปช่วยเหลือคนขับรถเก๋งออกมา ใช่ไหม
อันนี้ต้องยกย่องนะเพราะมันเป็นนาทีชีวิตจริง
คือถ้าช่วยช้าก็ไม่รอด
เห็นสภาพไฟแล้วน่ากลัวจริงเนี่ยนะคะ
ตำรวจประจำสพหนองสาหร่าย
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุนะคะ
รถเก๋งตกร่องกลางถนนไปชนกับต้นไม้
ไฟลุกท่วมเลยมีคนติดอยู่ในรถ
ช่วงนี้คือถนนมิตรภาพค่ะ
เข้าเจ้าหน้าที่ไปเลยค่ะตำรวจก็ไป

พอไปถึงจุดเกิดเหตุไฟกำลังลุกไหม้
ตกอยู่ร่องกลางถนนด้านหน้าเนี่ยพังเสียหายจากการชน

ผู้บาดเจ็บเป็นคนขับรถเก๋ง
ชื่อว่านายพฤกษชาติวงประทุมอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยตอนที่ไปถึงเนี่ย
ไม่รู้สึกตัวติดอยู่ในรถ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามช่วยเหลือนะ
แต่ไฟมันลุกไหม้สูงมันโหมแบบนี้เนี่ยนะคะ
ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้
และช่วงนั้นแหละค่ะเป็นจังหวะที่นายนัทธวัฒน์กชาลี

ฮีโร่คนนี้เป็นคนขับรถบรรทุกผ่านมาเห็นเหตุการณ์พอดี

เอาน้ำซึ่งอยู่ในแกลลอนพลาสติกสำหรับเก็บไว้ใช้ในรถ
ราดใส่ตัวเองเลยเอาให้เปียกเลย
แล้ววิ่งฝ่าไฟเข้าไปไปใกล้ตัวรถที่สุด
โดยมีพลเมืองดีอีกประมาณ สี่ถึงห้า คนรับช่วงต่อด้านหลัง
ก็คือพลเมืองดีที่เอาน้ำราดตัวเองเข้าไปใกล้
แล้วก็ดึงเขาออกมาก่อนหลังจากนั้นก็ช่วยกันดึงลากลากออกไปนะคะ
ลากร่างของคนขับรถเก๋งออกมาได้แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้รักษาตัวอยู่นะคะที่โรงพยาบาลมหาราช
หลังแพทย์ตรวจอาการเบื้องต้น
สาหัสเหมือนกันนะมีบาดแผลที่ศีรษะ
สมองได้รับการกระทบกระเทือนพูดจาได้แต่สับสน
เบื้องต้นคาดว่าคนขับรถเก๋งหลับใน
พอลงจากสะพานข้ามแยกบ้านท่าบ่อตรงนั้นเป็นทางโค้งพอดีค่ะ

บังคับรถไม่ได้เสียหลักพุ่งชนเสาคอนกรีตหัก
แล้วก็ไปพุ่งชนต้นไม้ ทำให้เกิดไฟลุกท่วม
แต่เคราะห์ดีมีพลเมืองเสี่ยงชีวิตค่ะ

ฝ่าเปลวไฟเข้าไปช่วยดึงร่างออกมาจากรถ
ในช่วงที่ไฟลุกไหม้เสียหายทั้งคันค่ะ